เอาไปดูต่อกันที่พี่อ๊อฟกันบ้างดีกว่านะคะพี่อ๊อฟปองศักดิ์นะคะ
โอ้โหตอนนี้น้ำตาตกในเลยแหละเพราะว่า
เพิ่งเลิกลากันไปกับคนที่เขารักนั่นเองนะคะ
ภูมิค่ะนี่แหละค่ะหลายคนติดตามนะคะความหวานก่อนหน้านี้ก็บอกว่าเออความรักครั้งนี้ของพี่ออฟน่าจะเป็นรักที่ไปได้สวยและท้ายที่สุดค่ะไม่น่าเชื่อพี่ออฟก็โพสต์ประกาศยุติความสัมพันธ์ในสถานะแฟนผ่าน ไอ จี ไปแล้วนะคะซึ่งอีกฝ่ายเองก็มีการโพสต์ในทำนองเศร้าเช่นเดียวกันค่ะ
ล่าสุดอย่างที่หลายคนสงสัยว่าเลิกกันทำไม

ที่เลิกกันเนี่ยเป็นเพราะว่าอีกฝ่ายบอกว่าพี่อ๊อฟไม่เหมือนเดิม
และตอนนี้ค่ะทั้งคู่ก็บล็อกการติดต่อกันทุกช่องทางแล้ว
เหลือแต่ความทรงจำดีเอาไว้ค่ะ

แล้วเขา เหมือนเอาง่ายครับ
มันเหมือนเขาให้เวลาเราในการที่เราจะฮิวความสูญเสียข้างในของเรา
ไม่พอเอาจะบอกว่าระยะเวลาร้อยกว่าวันที่ผ่านมา

เขาว่าอ๊อฟไม่เหมือนเดิมคือให้เขาพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะ
มันก็ไม่สามารถทำให้ความรักมันไปต่อได้นะอะไรอย่างนี้
เธอลองดูในสิ่งที่ฉันเคยทำให้เธอ
ว่าฉันไม่พยายามยื้อเธอตรงไหน
ว่าฉันไม่พยายามรักษาความสัมพันธ์ของเราตรงไหน
อย่างที่พี่อ๊อฟบอกว่าพยายามให้เวลาการรักษาตัวเองมันน้อยเกินไป
คือในช่วงนั้นคืออย่างที่รู้กันนะ
ว่าคุณแม่พี่อ๊อฟป่วยแล้วก็ท่านเสียชีวิตไป
หลังพี่อ๊อฟก็เลยอาจจะว่าไม่มีเวลาว่างให้กับในส่วนของคุณภูมิบ้างนั่นเองนะคะ
ส่วนแฟนคลับที่เป็นห่วงเรื่องของสภาพจิตใจของพี่อ๊อฟปองศักดิ์ค่ะ
จะกระทบงานหรือเปล่าเศร้าซึมจนไม่อยากรับงานหรือเปล่า
อ๊อฟบอกเลยว่าตอนนี้สบายมากค่ะเพราะว่าแยกแยะได้
ดูจากภาพก็น่าจะรู้นะว่าแยกแยะได้จริง
แล้วเดี๋ยววันที่สิบห้าสิบหกกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ค่ะ
เตรียมมีคอนเสิร์ตใหญ่มีแขกรับเชิญมากมาย
ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นบรรยากาศการซ้อมนะครับ
เต้นเชฟบะกับตัวแม่อย่างพี่ฮายอาภพรค่ะ
ทั้งคู่บอกเลยว่ารับรองความแซ่บ

รวมไปถึงคอสตูมก็จัดแน่นเช่นเดียวกันค่ะ
สภาพจิตใจหายห่วงจ้า

แฟนคลับสบายใจได้นะคะ ใช่แล้วค่ะ